คุณผู้ชมคะมีร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
มีพลเมืองดีเขาแจ้งเบาะแสไปนะคะบอกว่าร้านคาราโอเกะแห่งเนี้ย
มีการลักลอบค้าประเวณีผู้หญิงอายุต่ำกว่าสิบแปดปีอืม
เจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยเขาแฝงตัวเป็นเดือนนะครับ
เป็นเดือนจนรู้ว่ามีการลักลอบค้าประเวณีผู้หญิงอายุต่ำกว่าสิบแปดปีจริง
ทีนี้เขาก็เลยประสานความร่วมมือกันนะคะกับเจ้าหน้าที่
บุกเข้าไปจับกลุ่มแล้วก็ช่วยเหลือผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อในการค้าประเวณีนะคะ
ซึ่งความผิดในลักษณะนี้เข้าข่ายเป็นความผิดฐานค้ามนุษย์นะคะ อืม
เพราะว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยอายุน้อยถูกหลอกมาถูกบังคับอย่างนี้ค่ะ
เป็นชาวพม่านะเป็นผู้หญิงชาวพม่าต่ำกว่าสิบแปด
ทางด้านของมูลนิธิรณสิทธิ์เพื่อช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์เด็กและสตรี
ทางด้านของผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านกฎหมายสำนักการสอบสวนและนิติการกรมการปกครอง
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเข้าไปกันห้าสิบกว่านายค่ะ ครับ
บุกเข้าไปช่วยเหลือหญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อค้ามนุษย์นะคะภายในร้านสาวพานคาราโอเกะ
อยู่ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะของตลาดเก่า
เนื้อที่ประมาณห้าไร่ค่ะมีตึกแถวชั้นเดียวล้อมรอบ
จากการตรวจสอบเนี่ยมีร้านคาราโอเกะอยู่ติดติดกันสามร้าน
ห่างออกไปอีกประมาณสามคูหามีการดัดแปลงเป็นห้องพักสี่ห้อง อืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำกำลังบุกเข้าไปในร้านสาวพานคาราโอเกะ
ซึ่งเป็นร้านเป้าหมายที่มีพลเมืองดีแจ้งเบาะแสครับ
และเจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่แฝงตัวจนรู้ว่าร้านนี้ลักลอบค้าประเวณีจริง
แสดงว่าข้างหน้าคือคาราโอเกะ ข้างหลังมีห้องเพื่อค้าประเวณี ใช่
ดัดแปลงทำเป็นห้องพักด้วยครับจากการตรวจค้นในครั้งนี้ค่ะ
พบผู้หญิงเป็นชาวพม่าอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไปขายบริการทางเพศค่ะ
จากการสอบถามนะคะก็อายุแค่สิบเจ็ดทำงานตั้งแต่สองทุ่ม
ถึงตีสองอ่าหรือจนกว่าแขกที่มาใช้บริการจะหมด โอ้โห
ได้ค่าบริการแบบชั่วคราว หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท หักให้แม่เล้า สามร้อย บาท
อืมค่าโรงแรมหนึ่งร้อยบาทแต่ส่วนต่างเจ็ดร้อยบาท
ก็ไม่ได้รับเจ็ดร้อยบาทเต็มไม่ได้รับทันทีนะ
เล้าหรือเจ้าของร้านจะเก็บเอาไว้ด้วย ไม่ให้เลยเหรอ
ไม่ได้ให้เลยเผลอคือไม่ได้เลยแต่บางทีเด็กเขาก็บอกว่าได้ประมาณห้าร้อยไม่เกินนี้
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเนี่ยถึงตัวเด็กผู้หญิงจริงไม่เกินห้าร้อย
ครับ ถ้าเป็นการซื้อบริการแบบค้างคืนคิดราคา สองพันห้าร้อย บาท
หักค่าแม่เล้าห้าร้อยบาทแล้วก็เงินก็บางทีก็ไม่ได้เนี่ย
แล้วก็ต้องจำอยู่ในสภาพแบบนี้ต้องอดทนขายบริการทางเพศแบบนี้
ไม่อย่างนั้นก็จะไม่ได้เงินที่ทำไปแล้วก่อนหน้านี้คือทำไปแล้วแม่เล้าก็เก็บเก็บเอาไว้
คือไม่ได้ได้ทันทีต้องฝืนทำไปเรื่อย
เพื่อจะได้ได้เงินอะ ไม่อย่างนั้นไอ้ที่ทำมาทั้งหมด
ก็ศูนย์เปล่าไม่ได้เงินเลยอย่าง เงี้ย แล้วก็ตรวจพบเนี่ยนะคะ ก็ต้อง ทนอยู่
ยางอนามัยเพียบเลยอะมีสมุดบัญชีการให้บริการของหญิงสาวด้วยนะคะ
มีสมุดที่เจ้าของร้านอ้างว่าเป็นบัญชีรายจ่ายที่จ่ายสวยอืม
จ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่และส่วนกลางเดือนละหลายหมื่นบาท
นี่เจ้าหน้าที่ก็เลยยึดไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ส่งต่อไปให้ปปชปปท.
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะแล้วก็ควบคุมตัวคนที่เขาบอกว่า
เป็นเจ้าของร้านคาราโอเกะแห่งนี้ด้วยนะคะมีเสียงของเขาด้วยลองฟังดูค่ะ
เราไม่จ่ายเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็ อาจ อาจจะลำบากหน่อยครับพี่ เคยไม่จ่ายไหมครับ เคยปฏิเสธไหม อ่าเราไม่จ่ายเกิดอะไรขึ้นเขามาทำอะไร เคย เขาก็พี่
ขู่ครับ ขู่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาคนมาแกล้งมึงอย่างนู้นนี่อะไรอย่างเงี้ย ครับ เขาก็มีครับ ก็เกิดความกลัวก็เลยต้องจ่าย เนี่ยค่ะเจ้าของร้านชื่อว่า
นายสุทัศน์เทศนามอายุสี่สิบเจ็ดปีเขาแสดงตัวว่าเป็น
เจ้าของร้านคาราโอเกะแห่งนี้เขามีภรรยาเป็นชาวพม่าอายุ
ยี่สิบสามปีแล้วก็พยายามจะบอกว่าก็จ่ายสวยแล้วไงก็
จ่ายเจ้าหน้าที่ไปแล้วไง บอกว่าถ้าไม่จ่ายเนี่ยก็จะถูก
ก่อกวน แวะเวียนมาเรื่อยมาก่อกวนแบบนู้นแบบนี้เลยต้องอืม ค่ะ
จ่ายแล้วดูดูสมุดบัญชีที่ร้านเนี่ย ใช่มีบอกหมดเลยอะ
อาจจะไม่ได้บอกเป็นชื่อแต่ก็บอกเป็นตัวย่อที่มันอ้างอิง
ถึงหน่วยงานได้ไง คือเราก็ไม่รู้ว่าใครอะฮะอย่างสาย
ตรวจรถยนต์เราก็ไม่รู้สายตรวจไหนรถยนต์ไหนใช่อันนี้
ของเดือนมีนาคมนะ พี่เบิ้มวสาม ก็ไม่รู้เบิ้มไหน
อะไรไหน แต่บางอันมีชื่ออันนี้มีชื่อมียศด้วย อ่ามี
อะไรเนี่ยสายตรวจมอไซค์ มีมีตมด้วยนะ
ตมไม่ไม่รู้อะไรประคมก็มีประคม พี่กี้ มันเป็นตัวย่อ
พิกกี้ประคบเนี่ย บางชื่อนี่ระบุเงินด้วยนะ ดูสิ ว่า
เท่าไหร่เท่าไหร่ถูก ใช่นะ สองร้อยบวกสามร้อยเท่ากับห้า
ร้อยก็มีห้าพันก็มีใช่ค่ะเจ้าหน้าที่เขาเลยบอกแบบนี้
นะคะบอกว่าคืออยากจะให้สังคมเข้าใจนะว่าการค้ามนุษย์
เป็นความผิดอีกฐานหนึ่งของการค้าประเวณีซึ่งมีโทษ
หนัก ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นลักษณะของการแสวงหาประโยชน์
ทางเพศมีการค้าประเวณีหญิงอายุต่ำกว่าสิบแปดปีถือ
เป็นการค้ามนุษย์ทั้งสิ้นนะคะครับและกรณีเหตุการณ์เนี้ย
ก็เข้าข่ายความผิดตามพรบการค้ามนุษย์ก็คืออิสรภาพ
ของน้องผู้หญิงอะค่ะเขาถูกยึดพาสปอร์ตนะคะถูกยึด
เอกสารสำคัญประจำตัวแล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่อง
ค่าโรงค่าแรงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเบิกก็ไม่ได้ไปไหนก็
ไม่ได้คือเหมือนถูกขังถูกบังคับเอาไว้อะ คือต่อให้อายุ
เกินสิบแปดก็ถือว่าคุณก็ทำผิดกฎหมายนะ ใช่ไหม แล้ว ใช่ ค่ะ
เด็กที่ช่วยเหลือมาได้เนี่ยบอกว่าต่อให้วันนั้นไม่มี
แขกมาซื้อบริการทางเพศเนี่ยก็ต้องอยู่ในสภาพก็คือ
ต้องนั่งให้เขากอดจูบรูปคลำโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าพอพลเมืองดีแจ้งไปใช่ไหม
พลเมืองดีบอกว่าเนี่ยร้านคาราโอเกะร้านเนี้ยเปิดเป็นสถาน
บริการมีค้าประเวณีผู้หญิงอายุต่ำกว่าสิบแปดแล้วเสียง
ดังน่ารำคาญมากเจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ไปฝังตัว
อยู่เดือนนึงนะเดือนนึงเต็มนะ เอาให้ เอาให้ชัดเลย
ชัดให้มีหลักฐานชัดชัดแล้วก็บุกเข้าไปแบบนี้เบื้องต้นนะคะ
แจ้งข้อหากับเจ้าของร้านก็คือร่วมกันตั้งสถานบริการโดย
ไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันตั้งสถานบริการค้าประเวณีและมั่ว
สุมค้าประเวณีภายในร้านเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสอบสวนขยายผล
เข้าข่ายคดีค้ามนุษย์ด้วยหรือเปล่าแต่เจ้าหน้าที่บอก
ว่าจากหลักฐานต่างเนี่ยมันครบองค์ประกอบความผิดฐานค้า
มนุษย์อยู่แล้วนะคะแล้วก็ต้องสอบสวนเหยื่อด้วยนะคะ
คือตอนกลางคืนเนี่ยถูกล็อกห้องด้วยนะ
คืออยู่ในห้องแล้วเขาก็ล็อกห้องขังเอาไว้ไม่ให้น้องน้องผู้หญิงเหล่านี้
หนีด้วยนะ ไปไหนไม่ได้ค่ะห้ามออกไปข้างนอกโดยไม่รับอนุญาต
ถ้าหนีเที่ยวถูกหักเงินถูกลงโทษอีกแบบนี้
มันค้ามนุษย์ชัดชัดอะ ค่ะ ไม่รู้ว่ามาถึงนี่ได้ยังไงนะ
ชักชวนหรือว่าหลอกลวงล่อลวงมาก็ไม่รู้นะ
ต้องมาเจอนรกอยู่แบบนี้นะฮะก็ล่าสุดครับ
พลตำรวจรียุทธชัยภูประเสริฐผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงรายสั่งย้ายห้าเสือสพพาน
ไปยังศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงรายนะครับ
โดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
กว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงแล้วคงต้องมีการสอบสวนข้อเท็จจริงกันว่า
มีส่วนเกี่ยวข้องมากน้อยขนาดไหนย้ายตั้งแต่พันธมตเอกชัดทองธุระทอง
ภูมิกับการสพพาน ลงมาถึงตำแหน่งห้าเสือที่ อยู่
ต้องทำงานด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับมีพันตำรวจโทชานรงค์วินัน
รองผู้กับการปราบรามพันตำรวจโทศิราวิทย์พุ่มพวง
รองภูมิกับการสืบสวนสอบสวน พันตำรวจโทเทิดพงศ์จุลศิลป
สารวัตรสืบสวนสอบสวนแล้วก็พันตำรวจโททวีเชยบาน
สารวัตรป้องกันและปราบรามนะฮะแล้วก็แต่งตั้ง คนใหม่ให้มา
รับผิดชอบดูแลงานที่นี่แทนแล้ว เพจเฟซบุ๊กล่า
ที่เขาลงบัญชีสวยต่างที่ร้านนี้จ่ายให้กับบุคคล
ซึ่งก็ไม่รู้เป็นใครนะตามชื่อย่อชื่ออะไรต่าง
แยะไปหมดเนี่ยนะฮะ ยังได้ ลงช่วงเวลาที่มีการสัมภาษณ์
ภูมิกับการสพพานเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไว้ด้วย
ก่อนที่จะมีคำสั่งย้ายนะลองฟังดูนะฮะ
เข้าไปที่ร้านนะคะระบุวันที่ชัดเจนในทุกเดือนนะคะ
ว่าเข้าไปรับสวยนะคะ โดยมีตำรวจชื่ออุ้ม
บอกชื่อเล่นมาสั้นๆเท่านั้นเพราะฉะนั้น
การไปตรวจของท่านนะคะอาจจะไม่ได้ไปตรวจอย่างเดียว
แต่ว่าแฝงอย่างอื่น

แต่หนูคิดว่ามันอาจจะช้าไปเพราะว่าเหตุมันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ
หรือว่าทำยังไงขออภัย

ข่าวว่าเด้งอะไรก็ไม่ไม่ได้หนักใจเลยครับเพราะเรามีกระบวนการตรวจสอบนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการขอเซ็นร่วมด้วยใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นตามกระบวนการ ครับกระบวนการเราตรวจสอบร่วมกันอยู่แล้วครับ ก็
คือขอเซ็นร่วมนั่นเอง ได้ประสานมาท่านบอกได้ประสานมา ครับท่านประสาน ประสานตอนไหน คือหนูเป็นเจ้าของเคสเองค่ะ
ก็เลยไม่เห็นว่ามันประสานตอนไหน คือคืออย่างนี้ค่ะ ถ้าท่านโกหกท่านอย่าตอบเลยดีกว่า ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อืม

แต่ว่าตอนนี้ก็ถูกย้ายหมดแล้วนะฮะ ค่ะ

ทั้งสพเลยฮะสถานีตำรวจภูทร
ทีนี้ค่ะมาดูความคืบหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเชียงรายนะคะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
ก็เลยนำหญิงสาวทั้งสามคนนะคะที่อยู่ในคาราโอเกะแห่งนี้เนี่ย
ส่งให้ทีมสหวิชาชีพร่วมสัมภาษณ์ก็คือสัมภาษณ์แบบคัดแยกตัวผู้เสียหายนะคะ
เจ้าหน้าที่ลงความเห็นตรงกันว่าหญิงสาวทั้งสาม
เป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ เห็นสมควรได้รับการคุ้มครองตามมาตรา สามสิบสาม อืม
ด้วยเหตุแห่งอายุของผู้เสียหายจากการถูกนวงเหนียวกักขัง
จำกัดอิสรภาพและบังคับค้าประเวณี
พรุ่งนี้พนักงานสอบสวนจะนำผู้เสียหาย
ไปตรวจอายุกระดูกที่โรงพยาบาล
เพื่อยืนยันอายุจริงอีกครั้ง
ซึ่งบางทีที่น้องบอกว่าสิบเจ็ดอาจจะเด็กกว่านั้นด้วยซ้ำ
ช่วยน้องเขาด้วยฮะ
ตอนมาก็ไม่รู้ว่าถูกล่อลวงหรือว่าชักชวนอะไรยังไงบ้าง
มาถึงก็มาเจอนรกชัดต้องอยู่แบบนี้ทุกวันทุกคืนนะครับ